คุณผู้ชมครับมื้อกลางวันนี้ใครยังไม่ได้ทานอาหาร

วันนี้จะพาไปทานอาหารจีนแบบซีฟู้ดระดับพรีเมียมครับ
มีทั้งแบบติ่มซำอาหารจานเดียวหรือว่าแบบโต๊ะจีนนะครับ
อาหารอร่อยมากแต่ว่าบริการของร้านนั้นเป็นแบบร่วมสมัยแบบโมเดิร์นหน่อยนะครับ
ทานอาหารอร่อยไปก็ชมวิวมุมสูงของเมืองกรุงตามไปด้วยครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ
อากาศปลอดโปร่งชมวิวเมืองกรุงจากบนตึกสูงชั้นที่ สามสิบเจ็ด แบบพาโนรามา
ถือว่าเป็นความฟินของการได้มารับประทานอาหารที่ร้านเจิ้งโตแกรน
ภัตตาคารจีนซีฟู้ดสไตล์กวางตุ้งที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงค่ะ
ชิมอาหารจีนเคล้าบรรยากาศสบาย
ภายในร้านตกแต่งด้วยสไตล์ยุโรปตะวันตกผสมผสานกับจีนโมเดิร์น
ฉาบด้วยแสงไฟโทนสีอบอุ่นสบายตาเหมาะกับการชิมอาหารรสเลิศค่ะ
ทางเจ้าของร้านคือคุณอภิชัยเตชะอุบลนะฮะ
ท่านเป็นคนชอบทานอาหารจีนนะครับ
แล้วก็ ชอบแวะไปชิมร้านตามที่มีตามร้านที่มีชื่อ
ก็ตัดสินใจ นะฮะ ได้เปิดร้านอาหารจีน
ซึ่งใช้ชื่อว่า เจิ้งโตแกลน
อาหารแต่ละจานปรุงรสอย่างพิถีพิถันโดยเชฟฝีมือดีค่ะ
อย่างเมนูข้าวผัดฮกเกี้ยนในกระบอกไม้ไผ่
เป็นหนึ่งในเมนูซิกเนเจอร์เซ็ตโต๊ะจีน
นำข้าวสวยมาผัดร้อนในกระทะ
ราดด้วยน้ำสต๊อกปรุงรสอย่างเข้มข้น
กับเนื้อเป็ดย่างหอยเชลแห้งเห็ดหอมและกุ้งตัวโต
ใส่กระบอกไม้ไผ่ร้อนพร้อมเสิร์ฟ
กลิ่นของไม้ไผ่เพิ่มความเย้ายวนให้กับเมนูอาหารนี้ค่ะ
สำหรับใครที่มาทานเมนูเซตโต๊ะจีนที่ร้านเจิ้งโตแกรนนะคะ
แนะนำว่าต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยค่ะ
ส่งกลิ่นหอมยั่วให้ท้องร้องมากเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องขอลองชิมดูสักนิดนะคะ
นำมาผัดกับเนื้อกุ้งล็อบสเตอร์หั่นเป็นชิ้นๆแบบติดเปลือก

และยังทำให้เนื้อคงความเหนียวนุ่ม
ทานกับบะหมี่กรอบๆอร่อยฟินสุดๆค่ะ
ส่วนเมนูนี้เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านเลยค่ะ
บาร์บีคิวรวมมิตรมีทั้งเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดง
ให้เลือกทานคู่กับน้ำจิ้มหลากรส
ซอสบ๊วยหวานซอสฮ่องกงหรือมัสตาร์ด
ขอเลือกทานเป็ดย่างราดด้วยซอสเป็ดรสกลม
เนื้อเป็ดนุ่มค่ะอร่อยละลายในปากเลย
เมนูติ่มซำที่นี่เป็นแบบบุฟเฟ่ค่ะ
มีให้เลือกมากถึง สามสิบ รายการ
ทั้งฮะเก๋าจีบกุ้ง แต่ที่ไม่ควรพลาดคือซาลาเปาหิมะค่ะ
ของดีขึ้นชื่อของร้านนี้เลย
สาระเป๋าอบด้วยแป้งสูตรพิเศษ
เนื้อละเอียดกรุบกรอบสอดไส้หมูแดง
พอกัดแล้ว แตกละเอียดเป็นเศษเหมือนหิมะ
ละลายในปากอร่อยฟินมากค่ะ
หรือใครชอบทานแบบซีฟู้ดแนะนำเนื้อปลาห่อกุ้งค่ะ
ลองชิมดูแล้วเนื้อกุ้งข้างในก็เด้งดึงนุ่มลิ้นมากค่ะ
ใครอยากทานผลไม้เพิ่มความสดชื่นหน่อย

กุ้งขาวกลางชุบแป้งบางทอดกรอบ
ทานกับผักผลไม้รวมมีทั้งแอปเปิ้ลแคนตาลูปผักกาดแก้ว

ส่วนของหวานวันนี้แนะนำเป็นแปะก๊วยน้ำฟักทองรังนกค่ะ
ร้อนในลูกมะพร้าวเป็นกิมมิคของทางร้าน
น้ำฟักทองไม่หวานจนเกินไปดีต่อสุขภาพค่ะ
อีกหนึ่งเมนูแนะนำเป็นซุปร้อนคล่องคอ
น้ำซุปกวางตุ้งทานกับกระเพาะปลาสดและแฮมยูนาน

สีเหลืองครีมข้นน่ารับประทาน
เป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับสายสุขภาพค่ะ
ใครอยากมาทานอาหารจีนซีฟู้ดชมวิวเมืองกรุง
ช่วงนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
มีติ่มซำบุฟเฟ่นะครับมาสี่จ่ายสามนะครับ
มีทั้งช่วงมื้อเที่ยงนะครับ
ยกเว้น เสาร์อาทิตย์ และมื้อเย็นของทุกเย็นทุกวันนะครับ
นี่คือมาสี่จ่ายสามนะครับ
หรือท่านสั่งอาหารตามสั่งทุกวัน

หรือมื้อเย็น ท่านก็จะได้รับส่วนลด
โดยการชำระด้วยบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพครับ
จากนั้นก็จะเป็น ซื้อหนึ่งโต๊ะแถมหนึ่งโต๊ะ
เรามีโปรแกรมพิเศษโต๊ะจีนซื้อหนึ่งโต๊ะแถมหนึ่งโต๊ะนะครับ
แถมไม่ว่ายังลดเพิ่มด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ
ถ้าท่านชำระเงิน ด้วยบัตรธนาคารกรุงเทพ
ท่านก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ร้านเจิ้งโตแกรนตั้งอยู่บนชั้น สามสิบเจ็ด โรงแรมอนันตราสาทรค่ะ
และมีสาขาย่อยอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์
เปิดทุกวัน สอง ช่วงเวลาคือ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
และหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน